มาดูเรื่องราวแปลกนะครับกับต้นไม้รูปทรงแปลกประหลาด
คำถามเกิดขึ้นว่าเอ๊ะต้นไม้รูปทรงแบบนี้มันมีจริงเหรอเนี่ย
เอ้ามีจริงๆไม่เชื่อคุณผู้ชมไปดูรายงานชิ้นนี้กันครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องที่จะพาไปดูวันนี้
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้ที่มีรูปร่างแปลก
แปลกขนาดที่ว่าผู้ที่พบเห็นต้องหยุดดู
จะแปลกขนาดไหนนั้นไปดูกันครับ
เริ่มกันที่ต้นตะเคียนคล้ายกับพระพุทธรูป
ไปกันที่หมู่สามบ้านทอนเรียนตะบนหาดส้มแป้น
อำเภอเมืองระนองจังหวัดระนอง
นักท่องเที่ยวได้พบกับต้นตะเคียนรูปร่างแปลก
มีลักษณะคล้ายกับพระพุทธรูปปางนั่งสมาธิ
และด้านข้างมีต้นตะเคียนอีกต้นคล้ายกับรูปเจดี
คุณกิจสดาแทร่ขอเล่าว่าต้นไม้ดังกล่าว
เป็นต้นตะเคียนพันจอมแหลม
อายุน่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบปีขึ้นไป
อยู่ในพื้นที่อภัยธานของวัดหาดส้มแป้น
หากมองระยะไกลเมื่อยามมีแดดส่อง
จะเห็นคล้ายกับพระพุทธรูปปางนั่งสมาธิ
และอีกต้นเป็นตะเคียนจอมแหลมเหมือนกัน
แต่เตี้ยกว่ามีทรงพุ่มคล้ายกับเจดี
ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกที่ตัวเขาเองก็เพิ่งทราบเช่นกันทั้ง
ทั้งที่เป็นคนในพื้นที่
ต่อกันที่ต้นไส้แปลกออกผลเป็นขนุน
ไปกันที่บริเวณด่านพรมแดนวังประจันทร์อำเภอควนโดนจังหวัดสตูน
ที่นี่เราได้พบกับต้นไสขนาดใหญ่ที่มีความแปลก
เนื่องจากออกผลเป็นขนุนโดยต้นไสอยู่ในเขตพื้นที่โนแมนแลนด์
ระหว่างไทยกับมาเลเซียส่วนผลขนุนโผล่ออกมาในฝั่งเขตแดนประเทศไทย
งานนี้ก็สร้างความประหลาดใจให้กับผู้ที่พบเห็น
จะดูเหมือนว่าต้นไสออกผลเป็นขนุน
เพราะต้นขนุนถูกต้นไสคลุมเอาไว้หมด
โดยมีกิ่งไซตามโอบไปด้วย
นอกจากนี้ต้นไสยังแผ่รากลงไปอีกหนึ่งราก
แถมมีผ้าสามสีมาผูกเอาไว้ด้วย
งานนี้ด้านเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรวังประจันบอกว่า
ที่เห็นมีผ้าหลายสีมาผูกที่ต้นใส่
เพราะมีคนได้โชคได้ลาบจากต้นไส

ส่วนชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นบอกว่า
ต้นขนุนดังกล่าวอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีมาแล้ว
แต่ต้นไสนั้นไม่ทราบว่ามีมาตั้งแต่เมื่อไหร่
มาพบอีกทีก็ไม่เห็นต้นขนุนแล้วล่ะครับ
เห็นเพียงต้นไสที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาเท่านั้น
สิ่งที่เห็นในปัจจุบันจึงเป็นที่สนใจ
แก่ผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก
และสุดท้ายกับต้นไม้แปลกคล้ายมีอวัยวะเพศชาย
โลกลางลำต้น
บริเวณนี้ได้มีต้นไม้เต็งยืนต้นขวาง
และทางวิทยาลัยไม่ได้ทำการตัดโคนทิ้งแต่อย่างใด
แถมต้นไม้เต็งต้นนี้มีความแปลกคือบริเวณกลางลำต้น
มีลักษณะคล้ายกับอวัยวะเพศชายยื่นออกมา
โดยส่วนที่ยื่นออกมานั้นตรงปลายมีรูยาวประมาณแปดถึงสิบนิ้ว
และกว้างประมาณสิบนิ้วความแปลกที่เกิดขึ้น
ทางวิทยาลัยจึงร่วมกันอนุรักษ์เอาไว้
ลักษณะโดยรวมของต้นไม้เต็งต้นนี้มีความสูงประมาณสิบห้าเมตร
ขนาดลำต้นเส้นผ่านศูนย์กลางแปดสิบเซนติเมตร
มีอายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบถึงสามสิบปี
ยืนต้นเด่นเป็นสง่าอยู่กลางถนน
ผู้คนที่ผ่านไปมาหรือพบเห็นต้องพากันจ้องมองดู
แล้วพากันถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกกันเลยทีเดียว
โอ้แปลกแต่จริง
ต้นไม้แปลกในประเทศไทยมีเยอะ
ผมก็เจออยู่ต้นหนึ่ง ต้นถั่วเขียวปลูกมาทีไรเป็นถั่วงอกทุกที ต้นอะไร
เนี่ยคุณไม่น่าเรียนจบขึ้นมาได้เลยอะต้องกลับไปซ่อมเนี่ยกลับไป